สิบแปด

เมื่อคนร้ายก่อเหตุอุกอาจควงปืนบุกเดี่ยว
จ่อยิงพนักงานคลินิกเสริมความงาม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะปียนุชชัดไทย
ทำงานที่เคาน์เตอร์สถานเสริมความงาม
ยานอนุสวรีชัยสมรภูมิเหมือนเช่นทุกวัน

ดนุสรนุ่มเจริญอดีตสามีของปียนุช
ใส่สูตรสีดำบุกเข้าไปพร้อมอาวุธปืน สิบเอ็ด มอมอ
จ่อยิงเธอจนล้มลงโดยไม่มีการโต้เถียงกัน
ก่อนเดินเข้าไปยิงซ้ำอย่างใจเย็น
กระสุนเข้าที่ศีรษะคอและลำตัวหลายแห่งจนเสียชีวิต
ขณะที่กระสุนพลาดไปถูกแขนเพื่อนพนักงานอีกคนบาดเจ็บสาหัส
ส่วนดานุสรหลบหนีหลังก่อเหตุ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด
จากการสอบสวนพบว่าหนึ่งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ
มีคนเห็นปียนุษย์ยืนทะเลาะกับอดีตสามีใกล้ที่ทำงานอย่างรุนแรง
และเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปิยนุชได้โพสต์ใบหย่ากับอดีตสามีในเฟซบุ๊ก
ส่วนดนุสรหลังก่อเหตุยังเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊ก
ระบายความในใจถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่ยอมหย่าและมีผู้หญิงอื่น
เป็นแผนลวงให้อดีตภรรยาเปิดตัวชายคนใหม่ที่แอบคบหา
พร้อมตัดเพาะไม่น่าให้ไปทำศัลยกรรมพอสวยกลับตีจาก
ตำรวจมุ่งปมสังหารประเด็นเดียวความหึงหวง
หลังเกิดเหตุตำรวจแบ่งกำลังติดตามคนร้าย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ขณะตำรวจอีกชุดเข้าไปตรวจค้นห้องพักดนุสรย่านราชปารพ
จดหมายสี่แผ่นมีใจความตำรวจไม่ต้องห่วงไม่ต้องตาม
เพราะจะไม่ยิงใครนอกจากชู้ขอเวลาสองวันแล้วจะยิงตัวตาม
จากนั้นตำรวจชุดสืบสวนพุ่งเป้าไปที่ชายคนใหม่
ที่กำลังคบหากับปียนุษย์ที่จังหวัดพยาวทันที
วันตกอยู่ในอันตรายเพราะทิศทางปากกระบอกปืนมุ่งไปทางนั้น
แต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างที่คิดชายคนดังกล่าวยืนยัน
รู้จักปียนุษย์ทางเฟซบุ๊กมีการแชทพูดคุยกันเท่านั้น
ไม่เคยพบหน้าหรือสัมพันธ์อื่นใดตามที่ดนุสรปักใจ
สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ตำรวจแกะรอยจนพบดานุสรกบดานอยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ตำบลห้วยแม่เพลียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
จึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มตรวจค้นพบของกลางอาวุธปืน สิบเอ็ด มม.
ที่ใช้ก่อเหตุและกระสุนสามสิบสองนัด
เจ้าตัวสารภาพโกรธแค้นหึงหวงอดีตภรรยา
ที่ขอเลิกราไปคบกับชายอื่น
ทั้งที่อยู่กินกันมานานกว่าสิบปีและมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต

จึงลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิต